ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ก็มีเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่า
น่าเศร้านะเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับ

คือเด็กเขาก็เล่นฟุตบอลกันอยู่

ฟ้าผ่าลงเด็กหกคนนะฮะที่เป็นนักฟุตบอลนะฮะ

โอ้โหตอนที่ไปรับศพจากโรงพยาบาลกลับบ้านเนี่ย
ญาติพี่น้องร้องไห้คุณพ่อเนี่ยแทบเป็นลมเลยนะฮะ
เอาหนึ่งสอง หมุนหมุนหมุนหมุน พาน้องเอ็มนั่งรถนั่งรถฝั่งนู้นเลยค่ะพาน้องเอ็มนั่งรถฝั่งนู้นเลยค่ะ
นี่ฮะตอนพาศพของน้องกลับบ้านนะครับ
หลังจากที่ถูกส่งตัวมาที่โรงพยาบาลตอนถูกฟ้าผ่ากัน
แต่ว่าน้องคนหนึ่งเสียชีวิตคุณพ่อนี่ร้องไห้ใครจะไปคิดฮะ
ลูกชายไปเตะฟุตบอล สุดท้ายถูกฟ้าผ่าเสียชีวิต
โอ้โหท่านผู้ชมครับแล้วยังมีญาติญาตินะครับ
มีพี่น้องของเด็กอีกห้าคนด้วยนะฮะเจ็บห้านะครับเสียชีวิตหนึ่งนะครับ
เด็กไปเตะฟุตบอลกันที่สนามย่าหน้าที่ว่าการอำเภอเคียนซาที่สุราชธานีนะฮะ
คือเด็กเพิ่งอายุสิบสองนะฮะเรียนอยู่ปห้าปหกกันเท่านั้นนะฮะ
บางคนก็สิบห้าสิบหกเนี่ยครับนี่ฮะทุกผู้ชมครับ
คือหนึ่งในเด็กที่เสียชีวิตเนี่ยผู้เสียชีวิตคือเด็กชายกฤษณพลจันศรีหรือว่าน้องโอเค
อายุสิบสองปีอยู่ชั้นปหกโรงเรียนเยาวเรศวิทยา ทีแรกบาดเจ็บสาหัส
แล้วไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับที่เหลือก็คือเด็กเด็กอีกห้าคนก็มาต่างโรงเรียนกัน
แต่มาเตะฟุตบอลสนามเดียวกันเมื่อวานนี้ ช่วงสักหกโมงเย็นกว่าๆนะครับ
ญาติก็รับศพไปแล้วนะฮะหลังจากที่น้องเสียชีวิตอีกห้าคนเนี่ยบาดเจ็บนะครับ
คุณผู้ชมครับพ่อแม่ก็มาดูแลกันนะ มาดูอาการกัน
เราได้คุยกับน้องที่เตะฟุตบอลอยู่ด้วยนะครับน้องภูรินัทอายุสิบห้าปีอยู่ชั้นมหนึ่ง
นี่ฮะก็มาดูอาการของเพื่อน ทั้งเพื่อนแล้วก็รุ่นน้องนะครับ
น้องภูรินัทเนี่ยบอกว่าเย็นเมื่อวานนี้ก็มากันนะครับมาเตะฟุตบอลก็เป็นสนามที่มาเตะประจำนั่นแหละ
สนามของอำเภอเคียนซาที่สุราชธานีนะครับ ทีนี้ฝนตกหนักตกก็โอ้โหหยุดหยุดก่อนหยุดรอฝน
พอฝนหยุดก็ออกไปเล่นต่อตอนออกไปเล่นต่อเนี่ยมีเสียงฟ้าผ่าดังขึ้นหนึ่งครั้ง
จากนั้นเนี่ยมีมาอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สอง แต่ไอ้ฟ้าผ่าครั้งที่สองเนี่ยมันผ่าลงกลางสนามฮะ
แล้วเข้ากลุ่มเพื่อนที่เตะฟุตบอลนะฮะคือพากันล้มลงไปแบบ นี่ฮะล้มแบบสลบแน่นิ่งกันเลยอะนะครับ

อยู่ดีๆก็ฟ้าผ่าข้างหน้า ฟ้าผ่าน้องเขาคนที่เสียชีวิตครับ ครับ แล้วก็ผมก็สลบนะครับแล้ว พอรู้สึกตัวผม
ก็เดินไม่ขึ้นเข้าไปที่ห้องครับ ครับ
กับคนที่เสียชีวิตนี่อยู่ห่างกันมากไหม ห่างกันไม่มากครับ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
เสียไอ้หมดสติครับ เล่นเล่นกันแล้วทีนี้อยู่ๆเสียงฟ้าร้องหนึ่งทีครับแล้วก็
ทีนี้แล้วก็อีกทีหนึ่งผ่าแล้วก็แล้วก็ไม่รู้สึกตัวครับอยู่ๆถึงที่นี่อยู่ๆก็วิ่งแล้วก็น้องเขานอนอยู่บนนั้นครับ แล้วตอนที่เราเล่นอยู่นี้มีฝนตกหรือว่า มีเสียงฟ้าร้องไหมคะ มี มีฝนตกครับแล้วก็มีเสียงฟ้าร้องหนึ่งทีครับ อ๋อแต่เราไม่คิดว่ามันจะเกิดฟ้าผ่า ครับ ครับ ครับ หมายถึงว่าเราก็เล่นต่อไป ท่ามกลางสายฝนเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับน้องโอเคก็เสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับเพื่อนอีกห้าคนบาดเจ็บ
วันนี้เราไป ที่โรงเรียนตอนเช้านะฮะโรงเรียนของน้องโอเคที่เสียชีวิตเมื่อวานนี้นะครับ
ก็โศกเศร้าแล้วฮะเคารพธงชาติเช้าวันนี้เนี่ยหน้าเสาธงคุณครูกับเพื่อนนักเรียน รุ่นพี่รุ่นน้อง
ก็ร่วมกันยืนไว้อะไรอยู่สามนาทีกว่านะครับ โดยเปิดเพลงฉันจะมีเธออยู่ของสิงโตนำโชคด้วยนะครับ
ในการไว้อะไรรำลึกถึงน้องโอเคนะฮะ
ส่วนสนามฟุตบอลจุดเกิดเหตุเมื่อวานนี้ที่มีฟ้าผ่าลงมานะครับวันนี้น้องออมสินนี่ฮะน้องออมสินก็เอาทูบไปปักนะครับตรงจุดที่น้องโอเคเขายืนอยู่แล้วถูกฟ้าผ่าเสียชีวิตเลยนะครับคือยังมีพวกเศษกางเกงกับลูกบงลูกบอลเนี่ยฮะคือน้องบอกว่าเมื่อวานก็มาซ้อมฟุตบอลอุ่นเครื่องกัน
จะไปแข่งฟุตบอลเจ็ดคนต้องไปแข่งที่นู้นอ่ะที่บรรพเมืองสุราธารณียะสี่เมษายนจะถึงวันแข่งตอนเกิดเหตุเมื่อวานนี้มีเสียงฟ้าผ่านะฮะผ่าอยู่สองครั้งครั้งที่สองเนี้ยแสงจากฟ้าผ่าเนี้ยมันฟาดลงแบบที่สนามบอลน่ะค่ะเห็นชัดเลยว่ามันลงที่เพื่อนคือน้องโอเคลงหน้าผากเลยนะฮะจนน้องเนี้ยล้ม

แม่นะฮะแม่บอกไปเห็นกางเกงนักเรียนที่ลูกชายใส่เนี่ยตอนไปเตะฟุตบอลน่ะ คือมันมี
หัวเข็มขัดค่ะก็ไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่านะแต่จุดที่เป็นรอยไหม้เนี่ยมันคือตะขอด้านในกางเกงที่มันเป็นลักษณะ
ของเหล็กของกางเกง
อาจจะเป็นชนวนล่อฟ้าหรือเปล่า

วันอย่างเงี้ย พ่อเขาก็ออกไปแล้วแหละได้ครึ่งทาง

ขับรถไปรับลูกได้ประมาณครึ่งทาง

แต่เมื่อวานนี้โทรมาบอกว่า จะซ้อมจะแข่งแล้ว